ทุกคนจึงต้องออกตามหาอย่างเร่งด่วน

ติดตามชมไทยรัฐเธียเตอร์
ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้
เที่ยงตรง remaster คมชัด
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง